สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้พบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
วันนี้นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะจะมีการเลือกตั้ง สามสิบ เสียง
ลีกภูมิภาคดีวิชั่นสองที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศก่อนการเปิดคูหา

รายงานสดมาจากอาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
บรรยากาศการเลือกตั้งที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบเอกสารสิทธิ
เพื่อหาข้อตกลงแล้วก็ชี้แจงระเบียบวิธีการเลือกตั้งครับ
สำหรับช่วงเช้าที่อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทย
ชั้น ยี่สิบห้า คณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็ร่วมหารือระเบียบวิธีการเลือกตั้ง สามสิบ เสียง
ดิวิชั่นสองร่วมกับนายปูรูช็อตทัมคัทเทล

คุปตาสาที่ปรึกษาคณะกรรมการกลาง
ขณะที่ประเด็นสำคัญอยู่ที่การตรวจสอบสิทธิ
ก่อนการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ
จะมีตัวแทนจาก แปดสิบสาม ทีมเดินทางมาลงคะแนน
ก็มีสโมสรกรุงธนบุรีนะครับเมื่อเช้า

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เอกสารตกหล่นครับ
ซึ่งคุณวีรชาติสถิตไตรพบ
ประธานสโมสรจะต้องเป็นผู้ใช้สิทธิ์เอง
จากว่าไม่สามารถมอบอำนาจได้ทันครับ
มีรายงานด้วยนะครับว่าตัวแทนสามสิบเสียงเดิม
บางส่วนจะรวมตัวกันมาคัดค้านการเลือกตั้ง

เพื่อที่จะขอให้ยกเลิกกระบวนการทั้งหมด

ลีกภูมิภาคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ขณะที่ระเบียบวิธีในการลงคะแนนนะครับ
วันนี้หลังจากผ่านการตรวจสอบสิทธิ์

โดยในบัตรลงคะแนนจะสามารถการายชื่อสโมสร

ก่อนที่จะปิดหีบในเวลาสี่โมงเย็น
แล้วก็นับคะแนนทันทีในแต่ละโซน
ทีมที่มีคะแนนมากที่สุด ห้า อันดับแรก
จะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนแต่ละโซน

จะใช้วิธีการในการจับสลากแทนครับ

แล้วก็สิทธิ์ใหม่ครับเป็นของสมาคมกีฬา
จังหวัดสุราธานีโดยนายสมชาติประดิษฐ์พร
รวมถึงสโมสรที่มีการตกลงกันไปก่อนหน้านี้

ในช่วงบ่ายจะมีบรรยากาศในการตรวจสอบสิทธิ
ซึ่งเราคาดว่าน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ

ก่อนที่การเลือกตั้งจะดำเนินในเวลาบ่ายสามโมงครับ

รายงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
สำหรับการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาคนะคะ
คุณผู้ชมสามารถเกาะติดบรรยากาศ

จะมารายงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาคนี้แล้ว
ก็จะทำให้ได้ครบเจ็ดสิบสองเสียง

ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ